นี่ผมมีมาแนะนำวันนี้บอกเลยว่า
โอ้โหคุณชอบนี่อะไรใหญ่
หอยครับร้านเจ๊ชนหอยใหญ่สมสารเขาการันตีความหอยใหญ่ไข่แดงแดนธรรมะ

แต่จะพาไปกินร้านนี้ร้านเจ๊ชนจะอร่อยเด็ดขนาดไหน
ติดตามเลยในช่วงของ ตลอดกิน ตลอดกิน

เขาไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงหวานได้ขนาดนี้

เป็นลูกเจ๊ชนหอยนังลมแกะสดครับผม
ชื่อร้านมาจากแม่ครับแม่ชื่อเจ๊ชนครับ
แล้วก็พอมาขายหอยก็เลยใช้เป็นเจ๊ชนหอยนังลมแกะสด
ที่ร้านก็จะมีแค่แมงกระพุนครับผม
กับหอยนังลมก็จะมีเป็นตัวเล็กที่เราแกะใส่ถุงขาย
กับเป็นตัวใหญ่ครับผมที่เราขายเป็นตัว
เป็นฟาร์มของที่บ้านเราเองครับผม
เป็นบ้านผมเองแล้วก็ที่เราได้สดอยู่ตลอด

เราไปเอาใหม่ทุกวันเรามีคนที่งมหอยให้เรา
งมตอนกลางคืนเช้ามืดเราไปเอามา

ก็พอมาถึงที่ร้านปุ๊บก็จะลงหอยที่ร้าน

ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็คือเราจะต้องมานั่งเคาะ
นั่งขับขี้โคลนออกขัดเลนออก
เคาะพวกหนับทึบพวกอะไรที่มันไม่ใช่หอยนังลมออก
ให้มันดูสะอาดแล้วก็ขัดเปลือกล้างน้ำ
ล้างน้ำสะอาดแล้วก็มาคัดไซส์
ว่าไซส์ไหนได้เท่าไหนแล้วเราก็จะมามัดยาง
เป็นสีเพื่อให้เราจำได้ว่าสีนี้ราคานี้
แล้วก็เราก็จะมาวางหน้าตู้ให้ลูกค้าได้เลือก
หรือว่าวอ้าว

แล้วก็ใหญ่สุดก็จะมีเป็น หนึ่งพันห้าร้อย กับ
แต่ถ้าเป็นไซส์แบบนั้นเราจะไม่ได้มีบ่อยไม่ได้มีเยอะ
นานจะมีทีหนึ่งเจ็ดแปดปีจะมีมาสักทีหนึ่ง
ถ้าเป็นของทางร้านนะครับสีช็อกโกแลตครับผม
คือถ้ายิ่งพูดลูกค้าบางคนตกใจไม่กล้ากิน
เห็นว่าสีมันเป็นออกช็อกโกแลตหรือสีออกดำ
บางคนไม่กล้ากินแต่ผมจะบอกว่าสีนี้

รสชาติกลมกล่อมเผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยครับผม
อันนี้เป็นสูตรของทางร้านเลย
แล้วก็ยำแมงกระพุนอาจจะมีสองอย่าง
ซึ่งอันนี้ก็เด็ดมากครับผมลูกค้าชอบ
ส่วนใหญ่ลูกค้าชอบเพราะว่าเรายำทานให้เลย

น้องที่อยู่พัทยาแนะนำค่ะ

หวานมากเต็มปากเต็มคำมาก
ก็หอยใหญ่ค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันแปลก
วิธีการกินอาจจะเรายังไม่เคยกินแบบนี้
พอมาลองกินแบบที่เขาแนะนำมันก็อร่อยดีค่ะ

มันก็ดูทานง่ายขึ้นแล้วก็หวานขึ้น
ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับที่มาไม่ถูกหรือหาไม่เจอ

หรือร้านเจ๊ชนหอยนางรมแกะสดช่องสมสาร

อาจจะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง หก ครับผม
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าครับ
ถึงหกโมงครึ่งหรือหนึ่งทุ่ม
ไม่มีวันหยุดครับเปิดทุกวันเลย
อย่าลืมแวะมาทานหอยนังลมเจ๊ชนแกะสดนะครับผม

อะไรนะ โทรไปจองหอย จองหอย
ก็เมื่อกี้คุณพี่เขาบอกว่าเขาขายดีหมดเร็ว

แต่ดูไปเมื่อสักครู่เห็นภาพแล้วมันแจ๊บปากจริงนะ

อ่าใช่เวลาทานหอยนังรม
แบบนี้เลยก็เป็นเคล็ดลับของเขาที่นี่เขาบอกว่า
หอยใหญ่น้ำจิ้มแซ่บกะถิ่นหวาน